เรื่องของการประกาศรับรองคุณสมบัติของผู้สมัครสอสอ
แล้วก็มีผู้ที่ไม่ผ่านการรับรองด้วย

ในการที่จะไปร้องต่อสารดีกาได้ภายในเจ็ดวัน
นับตั้งแต่วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ
โดยนายสุภาชัยใจสมุทรนายทะเบียนพักการเมืองขออภัยนายทะเบียนพรรคภูมิใจไทย
กล่าวถึงกรณีที่มีผู้สมัครของพัก
รวมถึงนายกรวีปริศนานันทกุล
ที่ไม่ได้รับการประกาศรับรองคุณสมบัติจากกรกต.
บอกว่าปัญหาเกิดจากฐานข้อมูลของกรกตกับพัก

ซึ่งก็ได้ยืนยันความเป็นสมาชิกที่ถูกต้องกับกรกตไป
ตั้งแต่เมื่อวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์แล้วนะครับ
ว่าในเรื่องนี้หากกรกตจริงจังกับการพิจารณาข้อเท็จจริง
ตามคำชี้แจงก็จะไม่ก่อให้เกิดความเสียหาย
ต่อผู้สมัครและพักการเมืองแล้วก็เพิ่มภาระแก่สารดีกา
ในการที่จะต้องพิจารณาคำร้องนะครับ ส่วนทางด้านของพรรคชาติไทยพัฒนาเอง
ตัวเองพร้อมที่จะไปยืนยัน
ว่านายกรวีได้ลาออกจากภักดิ์ชาติไทยพัฒนา
เมื่อต้นเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาแล้วนะครับ
ขณะที่พันธ์ตำรวจเอกจรุงวิทย์ภูมิมาเลขาธิการกรกตบอกว่า
ผู้ที่ไม่ผ่านการรับรองคุณสมบัติสามารถยื่นคำร้องต่อสารดีกาได้ภายในเจ็ดวัน
นับตั้งแต่วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ โดยบุคคลนั้นจะต้องนำหลักฐานไปแสดงต่อศาล
เพื่อให้สารใช้ในการวินิจฉัยว่ามีคุณสมบัติครบหรือไม่
โดยส่วนใหญ่พบปัญหาในเรื่องของฐานข้อมูลเช่นไปสมัครพรรคการเมืองอื่นแล้วก่อน ไปสมัครพรรคการเมืองอื่นก่อนแล้ว
ถึงไปออกจากพักการเมืองเดิมที่เคยเป็นสมาชิกอยู่
อย่างเช่นของนายกรวีนี่เหมือนกันนะฮะกรกตก็ตีความเป็นแบบนั้น
คือการเป็นสมาชิกพักมันซ้ำซ้อนไง
ใช่ครับก็ถือว่ามีความซ้ำซ้อนของการเป็นสมาชิก
อย่างไรก็ตามนะครับระหว่างนี้ผู้ที่ไม่ได้รับการประกาศรายชื่อ
ไม่มีกฎหมายกำหนดว่าจะต้องหยุดหาเสียงเพราะถือว่าคดียังไม่เป็นที่สิ้นสุดนะครับ
เลขาธิการกรกตยังตอบคำถามผู้สิทธิ์ข่าวถึงกรณีที่
หากท้ายที่สุดสารรัฐธรรมนูลมีคำสั่งยุบพักไทยรักษาชาติ
บัตรเลือกตั้งที่มีหมายเลขผู้สมัครของภักดิ์ไทยรักษาชาตินั้น

โดยกรกตก็บอกว่าได้ส่งพิมพ์บัตรเลือกตั้งไปหมดแล้วไง
ตามหลักการทั่วไปก็จะต้องประชาสัมพันธ์ให้ประชาชน
ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในเขตเลือกตั้งนั้นรับทราบ
ว่าหากกากบาทในหมายเลขนั้นก็จะถือว่าเป็นบัตรเสียนะครับ
มีรายงานจากสำนักงานกรกตแจ้งว่าบัตรเลือกตั้งในการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับ
เนื่องจากในหลายเขตเลือกตั้งมีผู้สมัครมากกว่า สี่สิบ คน
โดยเขตเลือกตั้งจำนวนร้อยละห้าจะใช้บัตรเลือกตั้งที่มีขนาดพิเศษนะครับ
มีรายงานด้วยว่าเขตเลือกตั้งที่มีผู้สมัครมากที่สุดมีสองเขต
คือเขตเลือกตั้งในจังหวัดขอนแก่นและจังหวัดมหาสารคาม
มีผู้สมัครมากถึง สี่สิบสี่ คน
ซึ่งในจำนวนนี้ยังไม่ได้ตัดหมายเลขผู้สมัครที่ไม่ผ่านการรับรองผลออกไปนะครับ
ขณะเดียวกันกรกตมีความจำเป็นต้องจัดพิมพ์บัตรเลือกตั้งก่อนการประกาศผลรับรอง
ดังนั้นบัตรเลือกตั้งจะยังคงมีหมายเลขผู้สมัครที่ไม่ผ่านการรับรองคุณสมบัติอยู่
ซึ่งหากผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งลงคะแนนในช่องนั้น
ก็จะทำให้บัตรเลือกตั้งเป็นบัตรเสีย
ซึ่งผอเขตเลือกตั้งต้องประชาสัมพันธ์ให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งรับทราบต่อไปนะครับ